โอ้โหเป็นครึ่งปีแรกที่ปังไม่ไหวจริงค่ะ
สำหรับน้องลำไยหายทองคำนะเพราะอะไรคุณผู้ชม
อีสานโพลเขาไปสำรวจมาแล้วนะคะว่าน้องลำไยเนี่ยปังจริงอะไรจริงค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะน้องลำไยเนี่ยครองตำแหน่งนักร้องหญิงแห่งปีไปเลยจ้า
เจ้าตัวนี่เป็นปลื้มสุดสุดเลยนะคะ จริงค่ะ ให้เขาจริง
แล้วก็น้องลำไยเองก็ออกมาบอกนะว่าขอบคุณทุกแรงสนับสนุนที่ให้เธอค่ะ
ตอนนี้เนี่ยขึ้นแท่นนักร้องหญิงงานชุกอีกหนึ่งตำแหน่งไปเลยจ้ะคุณผู้ชมจ๋า
เพราะอะไรมีทั้งงานภาพยนตร์เรื่องเจเล็กบึงการ
กำลังจะเข้าวันที่สิบแปดสิงหาคมนี้นะ
รวมไปถึงเอ็มวีเพลงตะลึงซึ่งก็ได้เต้ายองเนี่ย
มาร่วมเล่นเอ็มวีด้วยเพลงนี้กระแสตอบรับดีด้วยนะคะ
ดูสิน้องลำไยเนี่ยแก้มป่องเลยนะเอ็มวีเพลงนี้
ยังไม่นับงานคอนเสิร์ตแล้วก็คิวพรีเซนเตอร์ที่ยาวเป็นหางว่าวเลยล่ะค่ะ
อย่างวันแม่ที่ผ่านมารับไปจุกสามงานจ้ะพี่จ๋า
แต่ที่สู้ไหวเนี่ยเพราะกำลังใจจากแฟนนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงน้องลำไยกันหน่อยจ้า
ขอบคุณนะคะแฟนๆที่ให้การตอบรับและก็ให้การสนับสนุนน้องลำไยโดยดีเสมอมานะคะ
กะจังไหนกะฮักลำไยหน่อยแต่ว่าฮักโดนๆนะคะ
ขอบคุณมากนะคะก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์แล้วก็ดีใจมากๆค่ะ
ขอบคุณทุกการติดตามกำลังใจจากแฟนเพลงแล้วก็พี่ๆทุกท่านทุกสื่อที่ให้การ support แล้วก็คือ เรียกว่าช่วยผลักดันตลอดนะคะ
แฟนขนาดนี้แฟนรักแฟนหลงจะแย่แล้วล่ะจ้า